ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มค่ะคนนี้ก็ต้องบอกว่าเขาเตรียมจะมีโปรเจกต์ใหม่ให้เราติดตามกันแล้ว
มาแล้วจ้าเจ้าตัวบอกว่ากำลังจะเปิดค่ายเพลง

เพราะฉะนั้นเพลงเนี่ยน่าจะออกมาเป็นแนว T-Pop แบบบอยแบนด์อะ
เพราะว่าตัวพี่ก๊อฟเองเขาอยากผลักดันให้เด็กไทยที่มีความสามารถ
ก้าวสู่เวทีต่างชาติค่ะ
ซึ่งก็จะมีการเปิดตัวในเร็วนี้ด้วย
ทำเอาแฟนเป็นห่วงกันมากเลยนะตอนนั้น
ก๊อฟบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นต้องดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็พักผ่อนให้มากขึ้นด้วยค่ะ

เป็นค่ายอยู่ในอยู่ในเดี๋ยวคงเปิดตัวเร็วนี้นะครับ
รับหน้าที่บริหารค่ายเพลงนี้
ซึ่งพี่ขึ้นเขาดูอินเตอร์คือ โฟร์วันวัน ก็เป็นอินเตอร์แล้ว
แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นรับหน้าที่ดูแลเพลงไทยทั้งหมด
ผมทำผมทำหมดเลยอะไรที่เป็นไทยป๊อปผมกับกะจะดันไทยป๊อป

หมอบอกว่าเนี่ยคนไหลตายมันก็เป็นอย่างนี้

พอแก่แล้วพอมันเสื่อมแล้วมันก็กระบังลมมันก็เหมือนมาปิดนะครับ
เพราะว่าพวกทำงานหนักแล้วนอนไม่เป็นเวลาอะไรอย่างนี้

คือมีไอ้เครื่องนี้ติดติดตัวตลอดจนมันตายเลย

แต่ถ้าพี่เป็นในระดับอ่อนๆมีวิธีผ่าตัดได้
แต่ต้องรีบไปตรวจซะตอนที่มันยังเป็นอ่อนๆ

ถ้าใครมีอาการอะไรแบบนี้พี่ก๊อฟบอกแนะนำให้ไปตรวจ

ลองเช็คสภาพอาการของคุณพ่อคุณแม่ดูเนาะ